แต่ถ้าอยากมูเตลูขยับเข้ามาใกล้

ยี่ห้อดังมาแรงคือกำไรข้อมือไลลาแล้วก็
ว่าจริงหรือเปล่านะมูแล้วเงินเข้าแล้วจริงหรือเปล่า

หน้าเปลี่ยนอยู่นะ สุขสันต์วันสงกรานต์เหมือนกันนะคะ นี่เทพีจะไปเล่นน้ำที่ไหนคะ ไม่ได้เล่นน้ำ
ค่ะเดี๋ยวจะไปมูต่อที่ลำปางจะไปทำพิธีไปทำพิธีส่วนตัวนะเอาจริงๆใส่สวยงามจริงๆว่าสิ่งที่ได้ทำจากจากไลลาตรงนี้นะคะก็เป็นการเหมือนได้เจอคนเยอะขึ้นแต่บางคนรับไปแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเขาได้เขามีแฟนนะเขาแบบงานเยอะขึ้นนะจริงๆว่ามันอยู่ที่ใจเราด้วย
ที่มาริโอรักหลงนี่เกี่ยวกับแมงผู้ไหมคะ โอ้โหแมลงภู่
สงการจะมีไปเที่ยวไหนกันไหมคะ?
ไม่ได้มีค่ะก็จริงไปลำปาง

สวยขนาดนี้แล้วก็แบบเอาใจเก่งดูแลกันดีขนาดนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องลงเครื่องรางอาจจะไม่จำเป็นสำหรับสาวจันจิก็ได้นะคะ

นั่นแหละใส่สวยงามสำหรับจันจิเองนะคะ

คหสตความเชื่อส่วนบุคคลความเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ